คุณผู้ชมคะเริ่มต้นเช้านี้กันเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอทำ

คือวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ

เพราะว่าชาวนครพนมนี่คือเขาไปเอาต่อหัวเสือ
เอามาขายรังต่อหัวเสือ
สร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ
เพราะฉะนั้นอาชีพนี้เสี่ยงจริง
ก็ต้องทำและทำแบบนี้มานาน สามสิบ กว่าปีแล้วนะ

ว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง
แต่ชาวบ้านหนองบัวที่ตำบลปลาปาก
อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเนี่ยนะคะ

เอามาเลี้ยงขายตัวอ่อนต่อทำเป็นอาชีพ
ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะพี่ทิศเป้พี่บุ๊คเข้าสู่ต้นฤดูฝน
ชาวบ้านหนองบัวเขาก็จะเริ่มปฏิบัติการเลยค่ะ
ไปหารังต่อหัวเสือไปตามป่าธรรมชาติ

เพื่อล่อล่อแม่ต่อหัวเสือที่ออกมาหาอาหาร
แล้วก็นำอาหารนำเหยื่อกลับรัง
เมื่อตามไปถึงไปเจอรังต่อแล้ว

ไม่ใช่ไปทำตอนสว่างนะต้องไปทำตอนกลางคืนค่ะ
เอารังต่อมาก็มาตั้งเลี้ยงไว้ตามหัวไร่ปลายนา
ปล่อยให้มันกินเองตามธรรมชาติ
ตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยดูสิ
ครับล่อมาเวลานี้แหละครับล่อให้เขามาจับจับดูอาหารอาหาร
นี่เห็นไหมพอมันบินไปเราก็เลยรู้ไงว่ามันบินไปที่ไหน
หลังจากนั้นพอเอารังต่อมาเลี้ยงไว้ตามหัวไร่ปลายนาเสร็จแล้ว
รอเวลาหน่อยค่ะสัก สามถึงสี่ เดือนก็จะเอาตัวอ่อนต่อเนี่ยออกขาย
แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านเขาใช้วิธีการก็คือไปรมควันผ่าแล้วก็นำตัวอ่อนออกมา
แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้วิธีการรมควันแบบนั้นแล้วนะ
เขาต้องมีชุดค่ะใส่ชุดใช้ชุดคลุมล้วงรังต่อ
ไม่ต้องรมควันแล้วคือมันไม่กระทบกับแม่ต่อด้วย
ก็ไม่กระทบกับแม่ต่อที่มันจะซ่อมแซมรังแล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนชุดใหม่
คือทำให้รังเดียวเก็บตัวอ่อนได้มากกว่าหนึ่งครั้ง
คือเก็บได้ประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งเลย
อาการแบบนี้นะครับคือรังแบบนี้นะครับ
คือชาวบ้านจะเอาข้างล่างออกนะครับ
หลังจากเสร็จปั๊บนะฮะคือรังโครงรังเขายังอยู่ต่อ
แม่ต่อก็จะคือปรับปรุงสร้างรังใหม่

รังต่อก็จะเป็นตัวหนอนตัวลูกจะเป็นถาดเลยครับ

ใช่ทีนี้มาดูราคาขายกันหน่อยไหม
รังหนึ่งราคาอยู่ที่ พันห้าร้อยถึงสองพัน บาท

เมนูเด็ดของตัวอ่อนต่อหัวเสือ

ผมไปแกงอ่อมใส่หน่อไม้ครับผม

ใช่เขาบอกว่าไปอ่อมต่อไปผัดเผ็ดต่อ
หมกลูกต่อยำต่อหัวเสือ

แล้วก็ช่วงกันยายนของทุกปีเนี่ยนะคะ
ทางอบตปลาปากเขาก็จะมีการจัดเทศกาล
เป็นเทศกาลกินต่อหัวเสือ
อันนี้เป็นการส่งเสริมอาชีพด้วย

แล้วก็เป็นการพัฒนาการเลี้ยงต่อชูมาชูมา

แล้วก็เป็นการเสริมการ ท่องเที่ยวในชุมชน เสียบแบบนี้เลยบ่อ่าฮะ

ต่อหัวเสือนะครับเป็น แมลง อันตราย
มีพิษเขาที่ กินเนื้อด้วยนะครับ ครับอือฮึ
ก็เมื่อก่อนสมัยก่อนที่ผมเคยทำข่าวนะครับ

หลังมาเลยเขาเลยเอาไปเลี้ยงไว้ตามหัวไร่ปลายนา

เคยไปนะครับตั้งแต่รังเล็กเป็นเท่ากำปั้นนะครับ

เขาขึ้นไปโตไล่ตัวแบบนี้เลย
จนใหญ่อย่างนี้เลยนะ ใหญ่แบบนี้เลยครับผมนะครับสุดยอดนะครับโอ้โหวิถีชุมชนโดยแท้
ใช่แต่ต้องมีวิธีนะในการป้องกันอันตรายนะครับ